อากาศเย็นหนาวอยากจะมีคนอิงแอบแนบ

เพราะฉะนั้นพาไปดูทั้งบรรยากาศการขอแต่งงานแล้วก็งานแต่งที่แปลก
ไปดูงานแต่งงานนี้ก่อนแปลกเหลือเกินคุณผู้ชม
เจ้าสาวเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจ้าบ่าวจะมาเบอร์นี้

คุณที่เห็นเงาะป่านั้นน่ะไม่ใช่สร้างสีสันในขบวนนะแต่นี่แหละค่ะคือเจ้าเบา
นี่แหละเป็นงานแต่งที่สนุกสนานเหลือเกินใช่ ค่ะเขาก็ร่วมเดินกับขบวนมาด้วยนะคะ เนี่ยเหรอคนเนี้ยเหรอ โอ้โห
ก่อนที่จะไปถึงบ้านเจ้าสาว แล้วก็ที่บอกว่าเจ้าสาวเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าบ่าวเนี่ยจะใส่ชุดเงาะป่าขี่ควายเผือกมาแบบนี้ ชื่นมื่นมากเลย โอ้โห
โชว์กล้ามแบบนี้ครับผมแข็งแรงดี เออคือถ้าไม่รู้กันมาก่อนตกใจนะคุณ
ใช่ค่ะเจ้าบ่าวก็คือนายศักดาสร้อยทองมูลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวนครปฐมอาชีพรับเหมาถมดิน
ส่วนเจ้าสาวก็คือนางสาวสาวลักษณ์สดนวลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นช่างเสริมสวย
ดิฉันว่าเจ้าบ่าวเขาต้องเป็นคนตลกที่เล่นพอสมควรเลยนะถึงกล้าขนาดนี้
เจ้าสาวสวยขนาดนี้ก็เป็นรจนาไง
นี่แหละก็แห่มาที่บ้านหนองเสือที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งราชบุรี
คึกคักมีความสุขทั้งเบาสาวแล้วก็ญาติมิตรแขกเรือที่มาร่วมแสดงความยินดี
ดูสิกันประตูเงินประตูทองแจกซองกันพลึบพลับพลึบพลับเลย
อยากเห็นเหลือเกินว่าตอนที่เงาะถอดรูปเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศงานแต่งงานไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
พาไปดูอีกที่หนึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะไปที่ใต้
อันนี้นี่เป็นที่โรงเรียนนะคุณผู้ชม ทหารอยากมาขอคุณครูแต่งงานค่ะ
ทหารก็คือจ่าสิบโทรัชตะทองเกื้อเป็นนายทหารประจำกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ สี่
ค่ายวัชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ลงทุนมาแบบนี้เลยค่ะ
ใส่ชุดมัสคอตแล้วก็เนียนไงเหมือนไปร่วมกิจกรรมปีใหม่แบบนี้นะครับ
ส่วนนางสาวชัญญานุษย์แย้มสวัยหรือว่าครูเข็มที่สอนวิชาฟิสิกส์เนี่ย
ก็ลงแถวเป็นครูเวรประจำวันกำลังตรวจความเรียบร้อยของนักเรียนอยู่พอดีเลย
นักเรียนโรงเรียนทานโตวัฒนวิทย์นะคะ นี่พอถอดมาก็โอ้

เออ นี่แหละเสียงกรี๊ดดังมากนะคะ
คุณครูคุณครูถูกขอแต่งงาน
คุณครูก็เขินไงเพราะว่าไม่รู้ตัวมาก่อน
สารภาพรักกันเห็นไหมเสียงเด็กดูสิ

กองเชียร์ตัวน้อยก็เชียร์คุณครูนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณครูก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลย

คุณครูตื่นเต้นดีใจน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะ
ค่ะเราเห็นแล้วก็ดีใจนะ
แล้วก็ร่วมยินดีไปกับทั้งสองคนด้วยนะคะ